เรื่องนี้ก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน

ไปเกิดที่เจดีหายอายุกว่าร้อยปีที่วัดช่องลม
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าที่นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ปรากฏว่าไปพบศพชายอายุห้าสิบเอ็ดปี

ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามค่ะ
เข้าไปตรวจสอบพบศพของนายสมชัยสวยสม

อุโมงของเจดีหายอายุกว่าร้อยปีที่วัดช่องลม

มีสุนัขพันทางเพศผู้เฝ้าอยู่

เป็นอาถรรพ์ของเจดีหายหรือไม่
เพราะว่าอาจจะมีสิ่งลี้ลับรักษาอยู่
ไปทำให้สิ่งลี้ลับไม่พอใจหรือไม่
อันนี้ก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ
แต่ว่าพี่สาวผู้เสียชีวิตนางวิไล
ยืนยันบอกว่านายสมชัยเสียชีวิต
เพราะว่าดื่มเหล้าหนักมากจนน็อกค่ะ
ซึ่งเดิมทีนายสมชัยเนี่ยเป็นสับปะเลอที่วัด
แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเมาติดเหล้าแล้วไม่ทำงาน

เท่าแก่เช่าห้องพักให้อยู่ก็ไม่อยู่

มีเจ้าแดงสุนัขคู่ใจมาอยู่ด้วย
พี่สาวก็จะเป็นคนเอาอาหารมาให้ทุกวัน
แต่ครั้งนี้ไม่เห็นนายสมชัยออกมาเอาข้าวสามวันแล้วก็เลยกลัว
คือเขาก็กลัวสิ่งลี้ลับในเจดีหาย
ไม่กล้าเข้าไปหารอจนขายของในตลาดนัดเสร็จ
ก็เลยมาดูกับเพื่อนมาด้วยกัน
สุดท้ายก็พบว่านายสมชัยเสียชีวิตแล้วค่ะ
ไม่ก็ไอ้ก็เหล้าอะเหล้าพาไป อืมเพราะว่าเขาไม่ได้กินเหล้าเขากินเหล้าเขาคงเป็นลมอะแต่นอกเหล้าอะมากกว่า เหล้า อืมแล้วมัน คิดว่ามันมันมันมันเกี่ยว มันมีแบบเรื่องแบบ ใต้เจดีย์ ไม่มีไม่มี ไม่มี
นอนคนเดียว นอนคนเดียวมีอะไรแบบว่ามาลบหลงลบ
ไม่มีไม่มีไม่มี.
เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นเพราะว่าโรคประจำตัวกำเริบนะคะ
พี่สาวบอกว่าอย่างนั้นเนื่องจากว่านายสมชัยเองเนี่ย
ชอบกินเหล้าแล้วก็ป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังแล้วก็ตับโต
หมอเนี่ยเพิ่งจะนัดไปตรวจเมื่อวานนี้
อันนี้คือตำรวจที่คาดการณ์นะคะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวกำเริบนะคะ
หมอนัดตรวจเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้ไป

ซึ่งญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วค่ะ